สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
ข่าวคู่รักไฮโซเตียงหักไฮโซรุ่นใหญ่ด้วยนะคะ
และสาเหตุการหย่าร้างข่าวลืมเมาส์ในแวดวงไฮโซหนักมาก
บอกว่าโดนรุ่นน้องสอยสามีไป
รุ่นน้องที่ว่าเนี่ยคือน้องมากเลยนะคะ
บอกเลยค่ะว่าเป็นอักษรย่อตอนแรกเขาใบ้อักษรย่อมา
แล้วก็ใบ้มาเป็นผลไม้รสเปรี้ยว
แล้วก็ใบ้มาว่าสถานที่ทำงานของคุณน้องคนนี้
เป็นดาราเป็นนางเอกด้วยนะอยู่แถวนี้เอง
หมอชิด นะคะก็นี่แหละแล้วก็โดนมาโยงกันไปโยงกันมา หลากสีหลากสี
หวยมาออกที่น้องมะนาวสอนสินค่ะ
น้องมะนาวบอกงงมากงงตาแตกเลยค่ะ
หมอชิดที่เป็นต้นเหตุมือที่สามทำให้
คุณพ่อคุณแม่ของพีชพัชระนั้นหย่าร้างกันจนเธอเนี่ยอดรนทนไม่ไหวอัดคลิปลงใน ไอ จี ค่ะบอกเลยว่าตอบโต้สั้นๆแต่ชัดเจนจ้า
ไม่ว่างจ้ะไม่ว่างไม่ใช่ด้วยจ้ะไม่ใช่จ้ะเดากันมั่วเลยจ้า
ไม่ว่างนะคะไม่ว่างแล้วก็ไม่ใช่ด้วยค่ะแต่ว่าฝั่งวิกหมอชิดเนี่ยเขาบอกว่ายังมีอีกหลายมะนะ
แบบกันดูดีรสเปรี้ยวผลไม้รสเปรี้ยวยังมีอีกหลายมะที่ไม่ใช่มะนาวแล้วก็เห็นว่ามาจากเวทีนางงามด้วย
อันนี้เขาเมาส์กันแบบนั้นดิฉันไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงก็ต้องช่วยกันสืบแล้วกันนะคะ นะคะก็ลองดู